แต่ว่าไปที่ร้อยเอ็ดเหตุการณ์นี้ทุกอย่างมันแย่ไปหมดเลย
คุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งเสพยาจนคุ้มครั่ง
น้องสาวก็ไม่ใช่สิพี่สาวก็ไปต่อว่าน้องชาย
เรื่องของการเสพยามึนเมานู่นนี่นั่น
น้องชายไม่พอใจฆ่าพี่สาวยัดตู้เสื้อผ้า
แล้วก็เผาบ้านตัวเองวอดทั้งหลัง
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ก็สูญเสียนะครับ
เมื่อวานตอนเช้า
เจ้าที่ดับเพลิงของอบตหนองใหญ่มาระดมรถดับเพลิงไป

หมู่บ้านหนองแมวโพงอำเภอโพนทองที่ร้อยเอ็ด
ก็เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
วอดข้างหลังแล้วนะฮะที่สำคัญในตู้เสื้อผ้าเนี่ย
เจอศพของนางขวัญใจเพชรแก้ว
อายุ สี่สิบหก ปีถูกเผาไหม้เป็นต่อตะโก
ไปสอบถามนางสาวอรไทยเพชรแก้ว
ซึ่งเป็นน้องสาวของผู้ตายก็บอกว่าที่บ้านอยู่กันห้าคน
ก็จะมีพี่สาวคือผู้ตายมีหลานสาว
มีหลานชายก็มีห้าขวบสี่ขวบแล้วก็ตัวเธอเอง
แล้วก็นายปานทองเพชรแก้วซึ่งเป็นน้องชาย
น้องชายมีอาการทางประสาทครับสักประมาณตีหนึ่ง
ของวันที่ยี่สิบสองนะนะน้องชายดื่มเหล้า
เมากลับมาที่บ้านผู้ตายตื่นมา
ก็คือน้องชายเมามาพี่สาวตื่นมาก็ต้องต่อว่าตำหนินะฮะ
ไม่ทำมาหากินเอาแต่ดื่มเหล้าเมาหัวราน้ำ
น้องชายเมามาด้วยไม่พอใจที่โดน
พี่สาวด่าเข้าไปในครัวเอามีดทำครัว
เดินตามพี่สาวขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้าน
บีบคอแล้วก็ใช้มีดฟันหัวพี่สาวจนตาย
แล้วก็ลากศพไปยัดใส่ตู้เสื้อผ้าที่ชั้นล่าง
ไปฆ่าอยู่ชั้นบนลากศพมายัดใส่ตู้เสื้อผ้าชั้นล่าง
ตัวน้องสาวคนนี้ก็ตกใจมากกลัวมาก
พาหลานสองคนหนีออกจากบ้านไปก่อน
รุ่งเช้าเนี่ยนะรู้ว่าอ้าวพี่สาวก็ตาย

ตำรวจโรงพักโพนทองออกหมายจับ
ออกไปตามตัวทางด้านของนายปานทองไปพบครับอยู่หน้าหมู่บ้านเลยอาการ

ถูกพี่สาวด่าเรื่องของการไม่ทำมาหากิน
เมามาแล้วก็เมื่อคืนพี่สาวก็ด่าอีก

นายปานทองเขาเคยเป็นทหารเกณฑ์ด้วยนะ

เคยก่อเหตุฆ่าปาดคอคนขับรถสองแถวตายมาแล้ว

ตำรวจก็ไปตรวจปัสสาวะแน่นอนนะครับ

แล้วก็ วางเพลิงทำให้เสียทรัพย

โอ้โหโดนกันหลายข้อหานะฮะ
ยาเสพติดไม่เคยให้คุณประโยชน์อะไรเลยจริงนะคะ